มาดูดวงกันหน่อยเดือนนี้เดือนมิถุนายน

มีการพูดคุยถึงเรื่องดวงของสี่ราศี

ก็บอกว่าสี่ราศีนี้มีทั้งดีแล้วก็ไม่ดีทั้งบวกแล้วก็ลบ

มีเมฆมีกรกฎมีตุลมีมังกรส่วนอาจารย์หมอช้างเนี่ยพูดว่าอะไรบ้าง

เดือนนี้เป็นเดือนที่ดวงดาวเริ่มแรงขึ้น
คือมันมีทฤษฎีเรื่องของดวงคือว่า
เมื่อไหร่ก็ตามใน ในดวงเนี่ยใน สี่ราศีเนี่ยมีดาวครบทั้งสี่ราศีเนี่ย ค่ะ

ความแรงก็คือความวูบวาบในจิตใจของเรา นะครับ อืม ๆ

เช่นพวกเมษเนี่ย ก็จะอาจจะเป็นในเรื่องของอุบัติเหตุ ค่ะ

นะครับคือ แต่ละคนเนี่ย เรื่องจะต่างกัน นะอือฮึต้องระวัง อือฮึ
พวกกรกฎเนี่ยจะเป็นเรื่องสุขภาพ
เรื่องการถูกใส่ร้ายกันแกล้ง ถูกด่า นะครับต้องระวัง อา อืมอืม
ตุลเนี่ยจะเป็นเรื่องของครอบครัว ค่ะ

ทะเลาะกับคนในบ้านในบ้าน
คือมันเป็นเรื่องที่เกิดความวุ่นวายภายในบ้าน

ส่วนมังกรก็จะเป็นเรื่องคดีความการฟ้องร้อง มังกร
ย้ำกันอีกสักหนึ่งครั้งนะคะมีสี่ราศีด้วยกัน

วุ่นวายมีการเปลี่ยนแปลงถูกเลื่อนถูกโยกย้ายถูกยกเลิก
แต่ก็มีข้อดีเหมือนกันก็คือเรื่องของทุกขลาบ
บางคนเขาบอกจะได้โชคซื้อลอตเตอรี่เนี่ยอาจจะถูกอาจจะ
ฉันใช้คำว่าอาจจะนะคะแต่จะมีเหตุแห่งความวุ่นวาย
แล้วก็มีอย่างอื่นตามมากับโชคที่ได้รับมาก็คือเรื่องของการเดินทาง
รถยนต์อาจจะไปเฉียวชนยางระเบิดหรือว่ายางแบนได้
ราศีต่อมาราศีกรกฎนะคะคนที่เกิดตั้งแต่วันที่สิบเจ็ดกรกฎาคม
จนถึงสิบหกสิงหาคมเขาบอกราศีที่ผลของราหูเข้าก็จะแรงขึ้น
ก็คือราศีกรกฎระวังเรื่องของคดีความการฟ้องร้องการถูกกันแกล้ง
รวมไปถึงเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บที่เกี่ยวข้องกับระบบทางเดินหายใจ
เรื่องของการงานอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงเปลี่ยนแผนกเปลี่ยนตำแหน่ง
เป็นราศีที่โด่งดังมีชื่อเสียงก็เลยทำให้ถูกอิจฉาใส่ร้ายได้ง่าย
สรุปก็คือเดนยาเดนมากถึงจะเป็นภัย
สำหรับราศีกรกฎเนี่ยนะส่วนราศีตุลนะคะสิบแปดตุลาคมถึงสิบหกพฤศจิกายน
ราศีที่ดูดีในสี่ราศีนี่ดูดีที่สุดเลย
ก็คือเขาบอกว่าเหตุผลดาวพฤหัสคุ้มครองอยู่
แต่ให้ระมัดระวังเรื่องของคู่เรื่องของครอบครัวต่างนะคะ
ไม่ว่าจะเป็นคู่สัญญาก็ตามคู่รักก็ตาม
สัญญาบอกจะมีการถูกเปลี่ยนแปลงยกเลิกถูกโกง
ส่วนเรื่องคู่ครองบางคนอาจจะมีความรักที่แตกต่างกัน

บางคนอาจจะเป็นการตัดสินใจที่กระทันหัน

อยู่ดีก็ท้องมีเซอร์ไพรส์แบบนี้
เรื่องหนักของราศีตุลก็เป็นเรื่องคู่นี่แหละนะคะ

มกราคมถึงสิบสองกุมภาพันธ์
เขาบอกดวงนี้จะคล้ายกับกรกฎ
ก็คือจะถูกอิจฉาทำอะไรจะมีความติดขัด
ไม่ได้ดังใจคิดว่าจะได้สุดท้ายก็ไม่ได้ไป
เป็นเรื่องของความขัดแย้งในครอบครัวก็อาจจะมี
เข้าใจผิดก็มีมือที่สามก็มี

ให้ระมัดระวังอุบัติเหตุด้วยฟกช้ำดำเขียว
ส่วนคำแนะนำจากหมอช้างให้ถือเลิกดี
เก้า มิถุนายนออกไปทำบุญกันเยอะ
โดยเฉพาะขอพรตามสถานที่ศักดิ์สิทธิ์
ศาลหลักเมืองกรุงเทพมหานคร
บอกว่าเป็นสถานที่ที่มีความสำคัญต่อบ้านเมืองด้วย
รวมไปถึงการไหว้พระจุดทูบบูชาองค์หลักเมืองจำลอง
เอาผ้าแพร่มาพันที่องค์หลักเมืองจำลอง
เข้าไปกราบไหว้ขอพรถวายพวงมาลัย
คือกับองค์จริงด้านในเลย

แล้วค่อยมาขอพรเทพารักษ์ประจำเมืองต่อไปนะคะ
พอข่าวนี้ออกมากระแสนี้ออกมา
ตั้งแต่วันศุกร์ทีมข่าวของเราก็เลยลงไปดูพื้นที่ศาลหลักเมือง

เนี่ยค่ะ บรรยากาศเมื่อวานนี้ โอ้โหแน่นขนาดเลย

ประชาชนมากราบไหว้ขอพรกันคึกคัก
หลายคนบอกว่าติดตามเรื่องของข่าวดวงกากบาทจากหมอช้างทางไทยรัฐทีวีนี่แหละ
ไทยรัฐออนไลน์ก็มีไงเขาอ่านเขาก็เลยบอก
ถือโอกาสนี้มาไหว้สารหลักเมืองเลยนะคะ
ฟังประชาชนที่มาไหว้สารหลักเมืองหน่อยค่ะ
ครอบครัวเจริญรุ่งเรืองขอทั้งพี่น้องทุกคนละค่ะ

ที่หมอช้างได้บอกไว้ใช่ไหมฮะ

บวกกับหมอช้างบอกเป็นดวงกากบาทด้วย

ถ้ามันไม่ดีก็ถือว่าเรามาทำบุญค่ะ

เพราะว่าหลักการในการไหว้สารหลักเมือง

บางคนก็บอกว่าถ้าดีก็ดีไป
ถ้าไม่ดีก็ถือว่าเราสบายใจแล้ว

หมอช้างบอกว่าถ้าไปไม่ทันเมื่อวานี้

แต่ว่ายังต้องอยู่ในเดือนมิถุนายนนะคะ

ค่ะ อืมอะส่วนคนราศีอื่น

อันนี้เป็นสี่ราศีที่หมอช้างบอกว่าออกมาเตือนกันไว้